กว่าจะมาถึงวันเลือกตั้งพอเจอแบบนี้เหนื่อยใจ
แต่ที่ชื่นใจที่โอ้โหอหอที่โอ้โหคือคน

ประสบการณ์จากผมที่ทำข่าวการเมืองมา ค่ะ
สัญญาณของการไปเลือกตั้งล่วงหน้าเยอะขนาดนี้นะ

น่าจะมีความเปลี่ยนแปลงในทิศทางใดทิศทางหนึ่ง
ผมบอกเลย ถ้าถ้าถ้าไม่มีปัจจัยอื่นนะ อืม
ครับ อ่าไปดูบรรยากาศการเลือกตั้งล่วงหน้า
ในพื้นที่กรุงเทพมหานครที่สำนักงานเขตและกระบัง
คึกคักสุดประชาชนไปรอตั้งแต่เช้าตรู่
โอ้โหท่ามกลางอากาศที่ร้อนจัดทะลุสี่สิบองศาเซลเซียส
ครับคุณผู้ชมครับมีคนมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าเป็นลมด้วยนะ
เป็นลมฟุบล้มฟุบในครูหาเลย
นะครับกู้ภัยก็รีบมาประถมพยาบาลที่ประจำอยู่ตรงนั้น
นำตัวขึ้นรถพยาบาลส่งรักษาต่อ
นะครับผู้มีสิทธิ์บางคนนะครับประสบอุบัติเหตุกระทันหันขาหัก
ขาหักท่านทำยังไงรู้ไหม ไม่ยอมเสียสิทธิ์

ให้ญาติเข็นรถเข็นมาใช้สิทธิเลือกตั้ง
โอ้โหถ้าใครไม่พร้อมคุณดูประชาชนว่าเขาพร้อมแค่ไหนนะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะเจ้าหน้าที่ก็มาอำนวยความสะดวกด้วย
แล้วก่อนหมดเวลาเลือกตั้ง สามสิบ นาทีเขาจะมีเจ้าหน้าที่ถือโทรโข่งมา
ประกาศประกาศ หน่วยเลือกตั้งนี้เหลือเวลาอีกยี่สิบนาที
เหลือเวลาอีกสิบนาทีเหลือเวลาอีกห้านาที
คือมันนับถอยหลังให้ประชาชนแถวนั้นรู้ว่าเหลือกี่นาทีจะปิดหีบใช่ไหม ครับ
ประชาชนมาถึงหน่วยแล้วบางคนรีบร้อนวิ่งจู๊ดเข้าไปในจุดเลือกตั้งเลย
บางคนถึงกับไม่ถึงไปไม่ถึงนี่ต้องวิ่งฮะพี่คนนี้วิ่งโอ้โหวิ่งวิ่งวิ่ง
โอ้โหบางคนยังไงรู้ไหมไม่ถึงจริงแล้วจอดมันเลย
คือยังเข้าที่จอดไม่ได้จอดเลยจอดรถเปิดไฟฉุกเฉินวับวับวับวับวับวิ่งเข้าไปก่อน
แสดงตัวก่อนเพราะถ้าไปแสดงตัวเข้าแถวแล้วเนี่ยเขาให้เลือกต่อให้เวลาเลย
ไปแล้วก็ให้เลือกจากนั้นพอปิดหีบปั๊บเนี่ยเขาแผงเหล็กมากั้นทันที
เมื่อวานนี้ ช่างแต่งหน้าผมนะผมแอบเห็นเขาโพสต์
ไปเลือกตั้งล่วงหน้าตรงจันทร์เกษมเนี่ย บอกเสียค่ามอไซค์ไปสองร้อยอะ ค่ะ โอ้ย
เมื่อวานรถติดเมื่อวานรถติดแต่เสียเท่าไหร่คนอยากไปอะลองคิดดูดิ
แต่ว่าฝากพี่วินมอเตอร์ไซค์หน่อยก็อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปโขกขึ้นราคา
ใช่อย่าไปโขกเขาพี่นะช่วยกันช่วยกัน
เอาล่ะคุณผู้ชมมาดูบรรยากาศการเลือกตั้ง
ศูนย์กีฬาเยาวชนไทยญี่ปุ่นดินแดงกันบ้าง
นะครับโอ้โหจุดนี้มีคนไปใช้สิทธิจนวินาทีสุดท้าย
ผู้ที่ใช้สิทธิคนสุดท้ายคือ นายฉัตรชัยพรมแพทย์
จริงๆเป็นคนสุราษฎร์นี่ คนสุราษฎร์อ่าเป็นคนสุราษฎร์ธานีครับ
หน้าตาตื่นมาใช้สิทธิเลยก่อนที่เจ้าหน้าที่จะประกาศปิดหีบเลือกตั้ง
แบบทันเส้นยาแดงผ่าสิบหก สิบเจ็ด โอ้โหนี่เป็นคนปิดงานเลยใช่ไหม
ผ่าแปดน้อยไปหลังจากลงคะแนนเสร็จแล้วเนี่ยพี่ชัดชัยมาบอกกับทีมข่าว
เพราะตั้งใจจะมาใช้สิทธิครั้งนี้เนี่ย
เพราะอะไรพี่เพราะอะไรพี่พี่เล่าให้ฟังหน่อยฮะ
ย่าจะมีกำลัง ฮึดสู้ต่อไปเหมือนเช่นพวกผม นี่แหละครับ
ไปดูบรรยากาศต่างจังหวัดกันบ้างดีกว่า
นะครับการเลือกตั้งล่วงหน้าเขตหนึ่งที่อำเภอเมืองนครราชศรีมา
จุดนี้มีคนไปลงทะเบียนมากที่สุดกว่า สองหมื่น คนคุณผู้ชมดูบรรยากาศ
บรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคักบางคนมารอตั้งแต่เช้าตู่
ยังไม่เปิดหีบเลยมารอแล้วนะครับ ไปดูคุณยายท่านนี้
คุณยายเดชสาธุชาติอายุแปดสิบสี่ปีเป็นคนมุกครับ
มุกดาหารไม่ยอมเสียสิทธิตั้งใจมาลงคะแนนเลือกตั้งล่วงหน้า
ท่านนั่งรถอยู่ไม่ใช่คนเข็นนะ ท่านนั่งรถบนวิวแชร์อยู่
แต่ไม่ใช่อุปสรรคในการทำหน้าที่พลเมืองไทย
โอ้โหพูดแบบนี้ผมแม่มันปลื้มใจมันตื้นตันจริง
แล้วไอ้คนที่มีสิทธิ์วันที่สิบสี่นะไม่ใช่เห็นเขาไปกันล่วงหน้ากันเยอะแล้ว
ออไม่ไปก็ได้ว่าไม่ใช่นะต้องไปนะ
กลับมาที่คุณยายเดชคุณยายเดชบอกว่ามาอยู่โคราช
เพราะลูกหลานมาทำงานโคราชไงก็เลยย้ายมาอยู่ด้วย
ตั้งใจมาแต่บ้านแล้วว่าจะเลือกใครเลือกพักไหน
ติดอยู่เรื่องเดียวติดอะไรครับคุณยายติดอะไร
ยายจำเบอร์ไม่ได้คือมาเลือกโคราช
ค่ะ อ่าใช่ แต่จะต้องจำไอ้ผู้สมัครที่มุกไง อ่าจำผู้สมัครที่มุกไง อ๋อ
ก็เลยให้ไปหลานไปสแกนข้อมูลผู้สมัครสอสอในในเขตที่มีสิทธิเลือกตั้งมา
เอาไปดูขอนแก่นจังหวัดใหญ่จากโคราชขยับไปขอนแก่นหน่อย
ขอนแก่นเนี่ยโอ้โหคุณผู้ชม บรรยากาศการเลือกตั้งนะครับ
หน่วยเลือกตั้งกลางนะครับเขตหนึ่งศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติ
อำเภอเมืองขอนแก่นบรรยากาศคึกคัก โอ้ยบรรยากาศคึกคัก
คนมาใช้สิทธิ์นะครับยืนต่อแถวกันยาวเหยียดยาวเหยียด
อากาศนี่ทะลุ สี่สิบ องศาเซลเซียสเหมือนกัน วันที่ ทั้งประเทศนะมั้ง สี่สิบ องศา โอ้โห ร้อนจัด
จริงเอาจริงพี่เบิร์ตแล้วก็เห็นใจเจ้าหน้าที่นะ
เพราะว่าเราไปแป๊บเดียวถูกป่ะไปใช้สิทธิ์แบบอย่างดีเต็มที่ครึ่งชั่วโมงไม่เกิน
เขาอยู่ตั้งแต่เช้า วันน่ะ
นี่ เป็นไงล่ะ ค่ะ โบยักษ์มาเลยนะ
คนนี้ครับคุณจิลวัตรมหาศาลอายุสามสิบหกปี
เจ้าของแบรนด์จักษานชื่อดังสายแฟชั่น
เขาบอกว่ามาเลือกตั้งทั้งทีจะต้องไม่หลุดธีม

นางแบบเขาเรียกว่าเดินสับ อ่าเดินสับ ใช่ใช่
สับนะมาลงคะแนนเลือกตั้งล่วงหน้า
คุณจิลวัตรบอกว่าการผูกโบยักษ์ครั้งนี้ไม่ได้มีนัยยะทางการเมืองอะไร

เป็นคนชอบแต่งตัวนะสายแฟชั่นน่ะ

มองว่าเป็นสิ่งที่สำคัญครั้งหนึ่งในชีวิต
อยากจะเลือกอะไรก็เลือกอยากทำอะไรก็ทำ

เราใส่แล้วยิ้มแย้มแจ่มใสคนรอบข้าง

ครับนะครับคือตอนนี้ทุกคน

ไม่ได้นะอย่านะครับอย่านะครับ

และอาจจะเดี๋ยวจะเสียตังค์นะครับ

มันมีโทษนะทั้งจำทั้งปรับนะ
ระวังระวังหน่อยอย่าฮึกเหิม

เดี๋ยวพาไปดูเรื่องที่มันกลายมาเป็นประเด็นวิพากษ์วิจารณ์กันเหมือนกัน

นนทบุรีเขาบอกว่ามันก็มีเรื่องมีประเด็น
ทำไม สรุปคือหน้าซองเวลาที่ไปเลือกตั้งแล้ว
มันจะต้องเขียนยังไงกันแน่มันถึงจะส่งกลับไปยังภูมิลำเนาของเราได้
พี่อหอก่อนได้ไหม เพราะว่าต้องย้ำว่าเมื่อวานเป็นการเลือกตั้งล่วงหน้านอกเขต นี่ค่ะ
คุณผู้ชมทีนี้ จะให้ดูก่อนว่าที่นนทบุรีเนี่ยคือเราไปสำรวจหน่วยเลือกตั้งในศาลากลางจังหวัดนนทบุรีโซนภาคกลาง
คือหน่วยเลือกตั้งที่สิบหกหน้าครูหาเขาติดป้ายเอาไว้

แต่ว่าหน้าซองบัตรเนี่ยคือพอเขียน
พอเขียนเนี่ยแล้วมันกลายเป็นว่าเขียนตามสิทธิ์ของคนคนนั้น
แล้วมันต่างกับคูหาข้าง

คืออันนั้นของสิงห์บุรีเขาเขียนชื่อจังหวัดและเขต
คือเขาไม่ได้เขียนที่นนทบุเขาไม่ได้เขียนว่านนทบุรีหนึ่ง
คำถามคือคนก็เลยสงสัยไงว่าเอ้ย
สรุปคือมันต้องเขียนแบบไหนคือถูก
ถ้าเกิดฉันไปเลือกตั้งนอกเขตแล้วยังไงอะ
สิ่งที่ฉันลงคะแนนไปเนี่ยมันจะถูกส่งกลับไปยังภูมิลำเนาของฉันไหม
นี่คือคำถามนี่คือปัญหาว่าเอาทำไมถึงเขียนไม่เหมือนกัน
นักข่าวก็เลยสงสัยถามเจ้าหน้าที่ไปเหมือนกัน
เจ้าหน้าที่บอกว่าจริงมันจะต้องเขียนจังหวัดแล้วก็เขต

ก็เขาจะส่งไปนู่นไงไปนับที่นู่นไงคะแนน

แล้วเจ้าหน้าที่ก็เลยบอกว่ากรณีที่เขียนจังหวัดเขียนเขตผิดน่ะ
ไม่ได้มีการแก้ไขไม่มีการขีดค่าแล้วเขียนใหม่ใดนะ
แต่ว่าสบายใจได้เพราะว่าเขาจะยึดรหัสปรายศนีย์ที่อยู่ด้านล่าง
เพราะว่ารหัสปรายศนีย์แต่ละเขตตอนลงทะเบียนที่ครูหานั้นมันต่างกันอยู่แล้ว
คือไม่ว่าคุณจะเขียน เป็นอะไรก็ได้ คุณจะเขียนข้างหน้าเป็นอะไรก็ตามดูที่รหัสเป็นหลัก
ดังนั้นต่อให้เราไปเลือกตั้งนอกเขตของเรา
แต่ว่าบัตรเลือกตั้งของเราจะถูกส่งไปยังเขตภูมิลำเนาของเราอย่างแน่นอน
อันนี้คือสิ่งที่เจ้าหน้าที่เขาให้ความมั่นใจนะคะ

อืมแต่แหมพอมาเปรียบเทียบกันเนอะ
ทำไมจะทำให้มันถูกหมดถูกทุกข้อไม่ได้หรือยังไง

ทีนี้ทางเลขาธิการกรกตนะคะ
คุณแสวงบุญมีก็ยอมรับนะบอกว่าพบปัญหา
กรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งที่นนทบุรีเนี่ย
เขียนรหัสเขตเลือกตั้งที่หน้าซอง

หน่วยเลือกตั้งคือจากเขตสองเป็นเขตสี่
แล้วก็กรอกรหัสปรายศนีย์แทนรหัสจังหวัด
ผิดเยอะไหมประมาณร้อยใบร้อยคนนั่นแหละค่ะ
แต่เขาบอกว่าปัญหานี้มันยังแก้ไขได้นะ
สามารถตรวจสอบบัตรลงคะแนน

อันนี้มันตรวจสอบได้เพราะว่าวางระบบการตรวจทานเอาไว้แล้ว
ทั้งจากกระดาษที่ระบุลำดับของคนใช้สิทธิ์

สมมุตินะสมมุตินะถ้าเกิดว่าไม่ตรง
ถ้าไม่ตรงเนี่ยจะถูกส่งกลับไปยังหน่วยเลือกตั้งที่มันถูกแน่นอน

แต่ก็ให้ความมั่นใจว่าคุณผู้ชมเห็นเมื่อกี้ใช่ไหมล่ะ
ว่ารหัสปริศนีย์มันจะถูกส่งไปยังเขต
ให้คุณผู้ชมมั่นใจถามคุณผู้ชมตรงนี้
สมมุติว่าไอ้กรณีนี้เกิดขึ้นกับตัวเองมั่นใจไหม

เม้นต์มาในเฟซบุ๊คกับยูทูปหน่อย

ท่านกรกตบอกว่าขอให้มั่นใจจะส่งถูกแน่นอน

ปีคุณทำงานกี่วันกัน
อันนี้แค่อหอแรกดอมใจเย็น

หน่วยเลือกตั้งดินแดงนะครับคุณผู้ชมมีปัญหาเหมือนกัน

มีคุณนิชการวันนูปธรรมครับ
ภูมิลำเนาเธอในเขตสองจังหวัดสุรินทร์

เขตไม่ตรงกับที่ตัวเองตรวจสอบมา
เธอก็ได้รับคำอธิบายกับจากเจ้าหน้าที่ประจำเขตเนี่ย

มันจะไม่ตรงกับเจตนารมณ์ในการเลือกผู้สมัครสอสอ
ห่วงว่าเดี๋ยวมันจะกลายเป็นบัตรเสียเอาสิ
เรื่องนี้ครับผอเขตดินแดง
ท่านชูชาตินะก็มารับฟังปัญหา
ยอมรับว่าเจ้าหน้าที่อาจจะมีความสับสนในการเขียนหน้าซอง

คือถ้าเจ้าหน้าที่เองยังสับสนเนี่ย
แล้วคุณจะให้ผู้มีสิทธิเลือกตั้งไม่สับสนได้ยังไง
ท่านชูชาติผอเขตดินแดงบอกว่า

จะเปิดกล่องที่บรรจุซองเลือกตั้งนอกเขต
ให้ผู้มาใช้สิทธิได้ตรวจสอบร่วมกัน

ก็โอ้โหคุณผู้ชมฮะท่อนนี้พีค

เจ้าหน้าที่ไปตรวจพบว่ามีการเขียนหน้าซองบัตรเลือกตั้งเป็นเขต

สามร้อยแปดสิบซอง อ่าคือสี่ร้อยแปด เดี๋ยวเดี๋ยว สามร้อยแปดสิบนะคนมาใช้สิทธิ์ที่เขตนี่เท่าไหร่

แล้วถูกแค่ ร้อย โอ้ย เออ ร้อยเอ็ดซองอะ ร้อยหนึ่งอะหนึ่ง เออ

ผมให้ถามว่ามั่นใจหรือไม่มั่นใจ
ผมไม่ได้ถามว่าทำไมท่านนี้ตอบมาว่าเกลียด
อันนี้ตอบเรื่องอะไรครับตอบเรื่องเดียวกับผมเปล่า
ตอบเรื่องเดียวผมว่าอ่าไม่รู้ไม่รู้อ้าวอ้าวอ้าวดอมต่อ
โอ้โหอ่านแล้วได้แต่ถอนหายใจแบบพี่เบิร์ตแบบพี่น้ำแข็งเลย

ส่วนหน่วยเลือกตั้งประจำจุดที่ สี่สิบห้า เนี่ยมีการตรวจสอบ
จดหมายที่บรรจุบัตรเลือกตั้งแล้วพบว่ามีการแก้ไขสามใบ
เนื่องจากตัวเลขที่เขียนหน้าซองเนี่ยตัวเลขห้ากับเลขหกเขียนคล้ายกัน
ก็เลยทำการแก้ไขต่อหน้าเลยแล้วก็เซ็นรับรองเลย
จึงทำให้หน่วยเลือกตั้งตั้งแต่เขตที่หนึ่งถึงแปดของจังหวัดสุรินทร์
ได้รับการตรวจสอบและแก้ไขเรียบร้อยครับ อื

หมดแล้วล่ะไอ้เรื่องไอ้เรื่องไอ้เรื่องแบบนี้คงจะหมดแล้วล่ะ

ขออีกหน่อยไปที่พยาวหน่อย
โพสต์ภาพพี่เบิร์ดดูคุณผู้ชมดูค่ะ
เนี่ยเขาเขียนอันนี้พูดถึงจังหวัดพยาวนะ

เวอร์ชันไหน เอาเวอร์ชันพระเยาแบบพอรออะพระ หรือจะเอาเวอร์ชันพะเยาแบบพอพ
อันนี้มีคนกันแกล้ง
ที่จังหวัดพะเยาน่ะจะชี้แจงว่ายังไงผอกิติพงศ์ดรุมาศเนี่ยอยากฟังไหมถ้าเกิดอยากฟังเดี๋ยวให้ฟัง
รู้ได้นะครับว่ามาจากไหนเพราะว่าถ่ายรูปมาแค่ตรงนั้นนะครับมา
จากเขตไหนจากจังหวัดไหนเนี่ยเราเรา นอกเหนือ
ความคาดหมายนะครับซึ่งเราก็ไม่อยากจะสืบด้วยครับถ้าสืบก็คิดว่าคงจะเจอ
แต่ว่าเราก็ไม่อยากจะสืบไม่ใช่ประเด็นตรงนี้ไม่ใช่ประเด็น
คัญสำหรับเรานะครับ สำหรับคนที่ ด่าว่าต่างๆนะครับก็ก็ฝากด้วยว่า

เพราะว่ามันมันต้องดูว่า

ผลกับการเลือกตั้งขนาดไหน

จะด่าใครเนี่ยนะ เออ เออ

มันน่าจะเอ๊ะตั้งแต่ตอนพิมพ์แล้ว
เออไม่ถ้าถ้าคนพิมพ์อะ

มันน่าจะเอ๊ะตอนพิมพ์แล้ว

อ่า โอ้โห

มันไม่มีผลต่อการเลือกตั้งหรอกท่าน

สติ สัมปชัญญะ

แล้วแล้วยิ่งพอท่านมาชี้แจงอะ
มันช่วยมันช่วยให้ดีขึ้นไหม

สิ่งที่ชี้แจงคือบอกว่า
ที่เขาจะทำทางกรกตพยาว
ก็ไม่สามารถรู้ได้ว่ามาจากไหน
เพราะว่าคนที่ถ่ายรูปมาแค่ตรงนั้น

จึงฝากถึงผู้ที่แสดงความคิดเห็นในสื่อโซเชียล

อย่างนั้นเพราะผมพูดออกอากาศเลย
มันมันมันไปไม่ไหวจริงนะมันไปไม่ไหวจริงนะ

แต่เป็นของใครทำมา

ค่ะ เดี๋ยวอันนี้ไม่เท่าไหร่อีกเหรอ?
มีคนถ่ายมาเขียนหนองบัวลำพูน

เหมิดกัน สรุปจังหวัดอะไรกันแน่ เออหนองบัวลำพูหรือว่าลำพูนกันแน่ ครับ
สุดจริง อะนี่ก็ถือว่าเป็นน้ำจิ้มเป็น ออเดิร์ฟเพราะว่าเป็นเลือกตั้งล่วงหน้า อ่า
คนใช้สิทธิ์เนี่ยสองล้านสามแสนคน เดี๋ยวรออาทิตย์หน้าคุณผู้ชมฮะ
สิบสี่ พฤษภาคม ช่วยกันจับตาดูหน่อยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ค่ะ เออ
แต่เมื่อวานนี้ก็มีการทำผิดกฎหมายเลือกตั้งนะอันนี้เป็นฝั่งของผู้ใช้สิทธิเลือกตั้ง
นี่แหละที่ต้องบอกว่าบางทีนะไม่รู้ก็ไม่รู้
ขนองเรื่องหนึ่งแล้วบางทีฮึกเหิมเรื่องหนึ่ง อ่าใช่ฮะ

คือเป็นหน่วยเลือกตั้งนอกเขตภาคตะวันออก

ก็เลยมีการแจ้งให้ตำรวจสภ.เมืองกาญจนบุรีนะ
นำตัวพี่เจษดาไปดำเนินคดีครับ

เบื้องต้นแกก็ยอมรับสารภาพนะว่าเออผมถ่ายจริง
เพิ่งมาเคยใช้สิทธิเลือกตั้งสสครั้งแรก
แต่อายุสามสิบห้าปีนะเพิ่งมาเคยใช้สิทธิครั้งแรกครับ
เขาก็เลยอยากถ่ายภาพเก็บไว้เป็นที่ระลึก
ไม่มีนะเจตนาทุจริตในการเลือกตั้งเนี่ยไม่มี

เป็นทหารพรานอายุสามสิบห้าปี
เพิ่งมาใช้สิทธิครั้งแรกครับ อะต่อมาอีกเหตุการณ์หนึ่ง ค่ะ
บ่ายสามโมงที่หน่วยเลือกตั้ง หน่วยเลือกตั้งล่วงหน้านอกเขตหน่วยที่เจ็ดครับ
อยู่ในอาคารศูนย์ท่องเที่ยวเหมือนกันเลย
กรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งเนี่ยไปเห็น ผู้ชายคนหนึ่งชื่อ
ในสมหวังอายุสามสิบปีเป็นชาวอำเภอเสรภูมิที่ร้อยเอ็ด
เป็นคุณครูด้วยนะ ถ่ายรูปบัตรเลือกตั้ง
ตอนที่ยังไม่ได้การเลือกผู้สมัคร
ก็เลยมีการแจ้งให้ตำรวจจับกลุ่มตัวไว้
แล้วนำส่งโรงพักเมืองกาลครับ
ครูสมหวังยอมรับครูถ่ายจริง

จะนำไปใช้ประกอบการสอนเด็กนักเรียนเท่านั้น
เอาเหรอแบบการเรียนการสอนนี่
มันไม่มีในหลักสูตรแล้วต้องมาถ่ายเอาจากครูหาเหรอ
อายุสามสิบปีนะเป็นคุณครูด้วยนะ
ทั้งสองรายเนี่ยคุณผู้ชม ทั้งคุณครูนะทั้งคุณครูสมหวัง
แล้วก็ทหารพรานที่ชื่อเจษดาเนี่ย
โดนแจ้งข้อหาใช้เครื่องมือหรืออุปกรณ์ใด
ถ่ายบัตรเลือกตั้งที่ตนได้ทำการเลือกตั้งแล้ว
โทษจำคุกหนึ่งปีปรับไม่เกินสองหมื่นบาท

เดี๋ยวรอนำตัวส่งให้ศาลพิจารณาต่อไปฮะคุณผู้ชมฮะ

ไอ้ที่จังหวัดพระเยาเนี่ยนะ
ครับเออเนี่ยเขาบอกพี่กัดมาชัดเจนว่ามาจากตรงไหน
คือถ้าถ้าคุณจะถ่ายภาพไว้เป็นที่ระลึก

ข้างนอกเลยนอก คูหาเลย อย่าไม่ใช่ไม่ใช่ในคูหาเออ
ไม่แล้วคือแจ้งกับเจ้าหน้าที่ที่ประจำหน่วยได้
ว่าแบบเราอยากแบบถ่ายรูปตอนที่แบบจะหย่อนบัตร

เขาจะบอกว่าตอนที่คุณจะมาหย่อนบัตรลงกล่อง
แต่อย่าถ่ายไปติดว่าคุณกาอะไรไว้นะ